สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ำคืนแบบนี้อย่าเพิ่งนอนนะคะจะเจอกับเราสองสาวเช่นเคย
เรือนขวัญขุนวงแล้วก็พลอยพิมรจิตพร้อมกับประเด็นข่าวร้อนมาเสิร์ฟส่งตรงถึงหน้าจอค่ะ
ว่ากันแล้วก็เริ่มของเรื่องคนนี้ดีกว่าค่ะคุณแม่นะคะ
สี่ชิ้นสี่ข้างแต่ว่าสองคู่

คณิตศาสตร์เล็กน้อยถึงปานกลางเมื่อกี้นะคะคุณ
คือก็รูปเนี่ยก็ดูธรรมดาธรรมดานะคะแต่ว่าที่ไม่ธรรมดาเพราะว่า

ซึ่งในที่นี้นะคะน่าจะหมายถึงลูกฝาแฝด

และเมื่อตามไปดูในไอจีนะคะทานสตูดิโอค่ะก็มีการโพสต์รูปสาวชม
ที่ตั้งท้องได้สิบเจ็ดสัปดาห์นะคะ

ชีวิตของหมวยแม่ลูกแฝด
แต่ทั้งนี้ก็คงต้องรอฟังคำยืนยัน
จากปากของสาวชมอีกครั้งนะคะ
คาดว่าน่าจะมีการเปิดเผยถึงข่าวน่ายินดี
ยกกำลังสองนี้ด้วยตัวเองเลยค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องจริงเราก็น่ายินดีนะคะ
เพราะว่ามาทีเดียวเจ็บทีเดียวนะคะได้ถึงสองเลยค่ะ

คุณชมเนี่ยจะมีการเลือกเพศ
และที่สำคัญนั้นมีการเลือกแบบลูกแฝดเลยหรือเปล่า

อย่างนี้เดี๋ยวรอคุณแม่ชมมาคอนเฟิร์มกันอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะคะ
ใช่ค่ะดิฉันเห็นแบบนี้แล้วก็อุ่นใจ
แต่คือแบบก่อนหน้านี้คือตอนนี้เนี่ยหลายคนก็วิภาควิจารณ์
คุณผู้ชมท้องสี่เดือนแล้วนะแต่หน้าท้องเนี่ยยังแบนราบ
คุณใบตองนี่ไลน์มาเลยนะนี่คุณชมท้องสี่เดือน
ดิฉันคงจะท้องห้าเดือนแบบลูกตั้งแนวตั้งแนวลึกเลยอะ
เพราะว่านูนหนักมากตอนนี้ มากนะคะตอนนี้
ไม่แน่ใจว่าเป็นท้องในท้องเลยเป็นลูกหรือว่าเอ๊ะ
เป็นอะไรของตกค้างจากเมื่อคืนหรือเปล่าหรือเปล่านะ
ห้าเดือนแล้วนะคะคือท้องสาวมันก็จะเห็นเห็นยากหน่อยนะคะคุณผู้ชมยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะคะ
สำหรับพัฒนาการแล้วก็อัปเดตอาการของเธอกัน